เรื่องนโยบายการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทยครับ
ล่าสุดทางด้านของเอกชนก็ออกมาเสนอรัฐบาลใหม่นะครับ

เพื่อให้นำเงินไปใช้ได้อย่างตรงจุดมากขึ้น
แล้วก็ป้องกันการที่เงินนั้นไหลออกนอกสู่ระบบนั่นเองนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายชายชาญเจริญสุขครับ
ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงเรื่องของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ให้กับประชาชนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปของเพื่อไทย
ก็คาดว่าจะใช้งบประมาณภาษีกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
แนะนำแบบนี้ครับต้องศึกษาประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย
ให้รอบด้านประเมินความคุ้มค่าของนโยบายก่อน
ป้องกันการรั่วไหลของเงินงบประมาณครับ

บอกว่านโยบายนี้ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดี
ถ้าเกิดว่าสามารถปิดช่องโหวผู้ที่ได้รับเงินนะ
ต้องได้รับแล้วก็จ่ายตรงตามวัตถุประสงค์
ให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจคาดว่าจะมากกว่าห้าแสนล้านบาท
ก็เป็นการกระชากเครื่องยนต์เศรษฐกิจให้ติด
แล้วก็แต่ว่าต้องรัดกลุ่มนะครับเพื่อไม่ให้เงินนั้นหลุดลอดออกไปนอกระบบครับ
อีกท่านหนึ่งที่พูดเรื่องนี้คือทางด้านของนายเฉลิมพลเพชรสูตรครับ
ภูมิในการสำนักงบประมาณเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการนัดประชุม
กับหน่วยงานด้านเศรษฐกิจต่างเพื่อกำหนดกรอบวงเงินงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
โดยจะมีการนำนโยบายการแจกเงินดิจิทัลเข้ามาพิจารณาว่าจะนำเงินส่วนไหนมาใช้
เงินที่มีอยู่จะพอหรือเปล่าก่อนจะเสนอปฏิทินงบประมาณประจำปีสองพันห้าร้อย
เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอชุดใหม่นะครับซึ่งก็จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ
เพื่อพิจารณาต่อไปเพื่อให้สามารถใช้ได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ